การทำมะปรางริ้วจะสามารถทำได้หลากหลายลวดลายขึ้นอยู่กับความชำนาญและการฝึกฝน
โดยลายที่เป็นพื้นฐานของมะปรางริ้วคือลายริ้วตรงเป็นการทำให้เกิดลายเส้นริ้วรอบผลมะปราง
ความสวยงามของลวดลายนี้คือการริ้วมะปรางให้มีช่องระยะห่างระหว่างริ้วเสมอกัน
และลายริ้วตรงก็ต้องมีขนาดริ้วที่สม่ำเสมอกัน
เมื่อริ้วเสร็จแล้วก็ต้องคว้านเมล็ดออก
จากนั้นจึงค่อยชุบด้วยน้ำเชื่อมเพื่อเป็นการปรับรสชาติของมะปราง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน